ขี้เมาอ้าว ไม่ได้ปาดหน้ากันเหรอ?
ขี้เมาภัยสังคมซัดหินระบายอารมณ์

คือลุงสามล้อคนนี้ตกเย็นมากินข้าวกินเหล้านะ

เมาเมาเสร็จปั๊บหงุดหงิดหงุดหงิด
แต่ถ้าได้ปลาหินใส่รถคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้น

เป็นรูแตกแบบนั้นแล้วคือหายหงุดหงิดแล้วดิสบายตัวแล้ว

พอแตกแล้วก็สบายใจแล้วนั่นน่ะ โพะเข้าไป นี่แหละ เออ เออ
เบิร์ตไม่ได้โปรยเกินไปนะเขาบอกโอ้เบิร์ตโปรยบูลลี่
นะครับคนในข่าวเกินไปหรือเปล่าลองมาฟัง
กล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายคนนึงนะฮะ
เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับจูงรถสำล้อผ่านรถฟอร์จูเนอร์มา
จากนั้นก็หยิบหินก้อนเบอร์เลอร์เลยกำไม่มิดอะ
นะปลาใส่กระจกโพะแตกแตกเสร็จปั๊บสบายใจขี่

นี่แหละครับที่เกิดเหตุตรงนี้คือประตูทางเข้ามูลนิธิแห่งหนึ่งในซอยสะถลา
เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์วันพุธที่ผ่านมาตอนเย็น
นี่ฮะโอ้โหน้ำแข็ง
ก๊อฟ ถ้าเป็นรถเราอะ โอ้โหน้ำตาจะไหล ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ โอ้ ไม่ไหวเลยอะ ใช่
เจอก้อนหินก็เบลอเลยนะทะลุเข้าไปอยู่ในรถนะครับ
ตกอยู่ที่เบาะหลังในห้องโดยสาร
ทราบชื่อเจ้าของรถนะครับก็คือพี่ทองชัยโพธโดนเขาแล้วพี่
พี่ทองชัยโพธิอายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของร้านขายแว่นตาอยู่แถวนี้แหละนะครับ
ขณะที่ชุดสายตรวจและทีมกู้ภัยตามไปจับตามไปจับนายวีชัยคำพันธ์เนี่ย
อายุหกสิบห้า นี่ดูดูดูตาดูตา นี่ฮะ เออตาลอยหน่อยนะครับ เออลอยใช่
คล้ายคนเมาพูดจาวกวนเบื้องต้นไม่ได้ทำ
คุณตำรวจเอาอะไรมาพูดนะครับอะอย่างนั้นดูคลิปนี้
มีคลิปด้วยเหรออ๋อเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
คนหน้าเหมือนเหรอ วันนั้นปั่นสำล้อมาทุกวัน
เหนื่อยตกเย็นก็กินเหล้าไงกินเหล้าเสร็จปั๊บ
ต้องได้ปลาหินใส่อะไรสักหน่อย
แล้วมันจะอารมณ์ดีมันจะหายเครียดแต่ตอนนี้
ตอนนี้เครียดยังตอนนี้เครียดเครียดกว่าเดิมอีกลองฟังดูฮะ

กระจก กระจกรถเขาน่ะ
แถวนี้ไม่ได้สร้าง

แต่เขามีคลิปวงจรปิดน่ะว่าเป็นลุงป่า
เอาตามนั้นแหละ
ถ้าผิดผมก็ยอมรับผิด

เมาอารวาสและทำให้เสียทรัพย์นะครับ

มีลักเล็กขโมยน้อยด้วยนะในประวัติเขาเนี่ย